ดูเรื่องนี้หน่อยเขาขอความช่วยเหลือไปยังหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ลูกชายนะส่งเรื่องไปที่หมอปลาบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
แม่ของเขามีอาการผิดปกติอย่างหนัก
คือเหมือนกับว่าโดนคุณสัยหรือเปล่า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

ใสอะไรหรือเปล่า โดนของอะไรมา ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ วันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ ไปที่ตำบลวังน้ำเขียวอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม นี่ฮะ ที่บ้านหลังนี้นะครับ ลูกชายของผู้หญิงในคลิป ชื่อคุณเก่งกาดนะเก่งกาดอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับ
บอกว่าแม่อายุห้าสิบหกนะแม่ชื่อสุบัน เชื่อว่าแม่โดนทำของใส่แน่ๆเพราะว่าแม่เนี่ยมีอาการผิดปกติ เหมือนโดนผีเข้ากรีดร้องทุรนทุราย เป็นแบบนี้มาสามเดือนกว่าแล้ว
ไปถึงนี่ไปเจอ นางสุบันนะฮะหรือว่าคุณออ่า นี่ครับสามีด้วยลูกด้วย รอให้ข้อมูลกับเรานี่วันนี้เธอนั่งคุยได้นะฮะ นี่จากในคลิปนี่กรีดร้องใหญ่เลยเธอบอกเธอมีอาการผิดปกติแบบนี้ตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับ ค่ะ
ทีแรกนี่มีอาการปวดขานะมันปวดเข้าไปถึงในกระดูก เหมือนกระดูกมันจะหลุดออกจากแข้งจากขา ไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นกระดูกเสื่อม ก็ให้ยามากินก็กินยามาตลอดแต่อาการไม่ดีขึ้น
แล้วมันเริ่มหนักขึ้นนะพี่ออบอกมันไม่ได้ปวดแค่ขานะ หลังๆเนี่ยเห็นวิญญาณสัมภเวสีมาปรากฏอยู่รอบๆ
ตัวจนควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็เห็นว่าวิญญาณเนี่ย มันเข้ามาเหยียบหน้าอกนี่อย่างนี้เลย
ไอ้ที่ปวดขาปวดขาเนี่ยโอ้โหมันกัดอย่างนี้เลย จนปวดแสบปวดร้อน
แล้วอาการแบบปวดแสบปวดร้อนมีมีผีมาเหยียบหน้าอกเนี่ย
กรีดร้องแบบนี้จะเป็นช่วงสามทุ่มถึงห้าทุ่มของทุกวัน
พี่สุบันบอกว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเชื่อว่าถูกทำของใส่
ส่วนใครล่ะจะมาทำของใส่ นี่พี่บอกว่าเชื่อว่าเป็นลูกเลี้ยงกับลูกสะพ้าย
ไปจ้างวานนะผู้ที่เป็นร่างทรงพ่อปู่ฤษีมาทำของใส่เธอแน่
ปวดปวดแล้วมันก็วิ่ง แล้วมันก็ปวดก็เหมือนเหมือนหน้าขาเนี่ยเราจะหลุด
เราจะหลุดบี้ออกมาเลยแล้วมันก็ขึ้นมานี่แล้วมันก็ลงไป
ขึ้นมาแล้วก็ลงไปแล้วมันทรมานมาก มันทรมานอะมันแสบมันร้อนมันอะไร
มันก็ตูมเลยลุมมาเต็มเลย

คือลุมมันเหมือนที่ว่าเป็น บริวารเขามันพวกที่ว่า
พวกพวกที่เขาผูกมันเหมือนพวก สัมภเวสีที่ว่ารอ รับส่วนบุญเราเชื่อว่าโดนของ

เพราะมันเจ็บปวดมันเจ็บปวดแล้วมันวิ่ง
ถ้าปวดเนี่ยปวดเคยปวดที่ปวดแข้งปวดขานะปวด
ปวดก็พอทนได้กินยามันก็หาย
นี่นะฮะ นี่ขาตรงนี้เลยเนี่ย น้องบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราไปทำข่าวเรื่องนี้
บอกขอดูขาพี่ออหน่อย สามีพี่ออนี่ก็ยืนยันนะครับ
บอกว่าเวลาภรรยามีอาการเนี่ยนะฮะปวดแข้งปวดขาเนี่ย
โอ้โห มันเหมือนมีก้อนเนื้อบวมปูดมาที่ขาแบบเป็นไตแบบขึ้นมาอย่างนั้นเลยอะ
แล้วพอเอามือไปจับก้อนเนื้อพวกนี้นะ
คือไอ้ก้อนเนื้อพวกนี้มันวิ่งหนีได้ด้วย
นี่แสดงว่าต้องเป็นวิชาอาคมแน่
สามีนะฮะสามีบอกว่า คือเคยมีวิชาติดตัวมาตั้งแต่อดีตเหมือนกัน
ก็จะช่วยภรรยาก็เป่าคาถาดับพิษไฟให้
ทำให้ภรรยาเนี่ยร้องแบบทรมาน
แล้วเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ภรรยาก็มีอาการเหมือนคนมาสิงร่างอีก
แล้วพูดว่านะบอกสามีสามีชื่อเช้านะ
บอกว่าเช้านี่มาทำนี่ไม่ยอมนะ

ก็เลยมั่นใจว่าต้องเป็นคนทำของใส่
เป็นอาจารย์คนที่ลูกเลี้ยงของเขาเนี่ย
แล้วก็เป็นลูกเลี้ยงที่ไปเป็นลูกศิษย์อยู่

ระหว่างที่กำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะครับ
อยู่สามีของ พี่สุบัน หรือว่าพี่เช้าคนนี้นะครับ

กรีดร้องแล้วก็นอนดิ้นกับพื้นอีก
บอกปวดขาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ปวดเหรอ วันนี้เข้ากลางวันเลยวะ

เดี๋ยวจะโดนคาถาไปด้วย นี่ น้องบอมบอกผมไม่ได้เป็นอะไรพี่ โอ้โหนี่ โดนปัดเป่าไปด้วยไม่เป็นไร
ชายนะฮะลูกชายบอกว่าก่อนหน้านี้แม่ก็ปกติดี
แม่โดนลมเพลลมพัด แบบเดี๋ยว
มาอะไรลมเพลลมพัดอะไรอย่างเงี้ยของมาผ่านไปผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ก็รักษาแล้วก็อยู่ที่บ้านหมอปลาเจ็ดวัน อาการดีขึ้นก็
มาอยู่บ้านอยู่ได้สองวันแม่เป็นเหมือนเดิมอีก ตัดสินใจพาแม่ ไปที่วัดหนองเจริญธรรมนะฮะเป็นวัดเขา ไปที่วัดพระท่านก็ดูวันเดือนปีเกิดให้แล้วบอกโดนทำ
มนต์ให้ก็เหมือนในคลิปแม่กรีดร้อง

คุยกับลูกชายของพี่อออยู่

ปกติบอกจะเป็นสามทุ่มถึงห้าทุ่ม

คุยกับพี่เช้าก็ร้องเอาคุยกับลูกชาย

ปวดแข้งปวดขาอีกแล้วคราวนี้บอก

พี่เช้าก็ต้องร่ายคาถา

โอ้โหเดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ

เขาบอกคนคนที่เป็นแม่ชุงแม่ชีที่อยู่วัดอะ

นี่แม่เองโดนของมานะเนี่ย อืม โอเคเดี๋ยวขอพักตรงนี้ก่อนพี่ปุ๊ก

ไป

บ้านมึงนะ ไม่ต้อง
นี่ เล่นเอาน้องบอมของเราอึ้งไปเลย ค่ะ

โอ้โห นี่แม่เองโดน

ยิ่งช่วงดึกเนี่ยกรีดร้องดังมาก
ก็เลยเชื่อว่าต้องโดนของจริงๆเพราะปกติก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นเป็น ทั้งคร
ครัวทั้งเพื่อนบ้านเชื่อว่าลูกเลี้ยงของบ้านนี้เป็นคนทำของใส่แม่คือจะไปกล่าว
หาเขาหรือเปล่าหรือว่าแหม่มันก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งอะนะ
คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปที่ตำหนักร่างทรง
อาจารย์เล็กที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ อาจารย์เล็กพอรู้ข่าว
ว่าเอ้าเขาบอกว่าหาว่าอาจารย์เนี่ยทำของใส่เขาเนี่ยอาจารย์โมโหเลย
อาจารย์เล็กโมโหเลย ทำพิธีจุดทูบสาบานต่อหน้าครูบา
อาจารย์ให้เราดูเลย แล้วบอกว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ทำของใส่
นางอจริงเนี่ยขอให้ชีวิตอาจารย์ตกต่ำตกต่ำไปพร้อมกับพระ
อาทิตย์ที่จะตกดินในวันนี้เลย อ่า แต่ถ้าอาจารย์ไม่ได้ทำของ
ใส่นางอเขานะขอให้ชีวิตอาจารย์มีแต่เจริญรุ่งเรืองอยู่
เย็นเป็นสุข อาจารย์เล็กบอกว่าไม่เคยคิดร้ายใครไม่เคยว่า
ร้ายใคร เปิดตำหนักมาตั้งนานเพื่อช่วยเหลือผู้คนที่ตกทุกข์
ได้ยาก ก่อนหน้านี้นางอเนี่ย บ้านอยู่ติดกับบ้านของอาจารย์
เล็ก แล้วนางออก็เคยมีอาการคล้ายถูกผีเข้าแบบนี้มาก่อน
ยังช่วยรักษาจนหายเลย แต่ทีนี้นางอเนี่ยเขาไปมีปัญหา
ทะเลาะเรื่องที่ดินกับลูกเลี้ยงนะ ก็ต้องหนีย้ายออกไปอยู่
ที่อื่นกันเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเวร
กรรมกำลังทำงานกำลังลงโทษนางอหรือเปล่า จะมาโทษว่าลูก
เลี้ยงมาใช้อาจารย์เล็กทำของใส่ได้ยังไง
แต่ถ้าข้าพเจ้าไปทำของให้เขาทำให้เขาวิบัติขอให้ข้าพ
จะตกต่ำ และวันนี้อาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้ขอให้เข้ามี
ข้าพเจ้าอาทิตย์ตกก็ขอให้ข้าพเจ้าตกตามพระอาทิตย์
ไปแต่ถ้าพระเจ้าหวังดีหลังช่วยเหลือมนุษย์ซึ่งคนแถว
ในหมู่บ้านสุขสบายนี้ เขาก็รู้จักข้าพเจ้าดี ไปถามเขา
ได้ว่าจริงไหมใครดีใครร้าย
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับทีนี้มีอีกคนนึงที่เขาถูกพาดพิงถึงก็คือ
ลูกเลี้ยงของของพี่ออเขานะค่ะพอรู้ข่าวว่ามีการพาดพิงนี่
เข้ามาเลยนะครับทุกผู้ชมครับมาที่บ้านของอาจารย์เล็กเลย
นะฮะสำนักของอาจารย์เล็กนี่ฮะนี่คือลูกเลี้ยงของพี่ออนะ
ครับ ชื่อสมชายทินวงปานชื่อเล่นชื่อหนอายุสามสิบเก้า เขาบอกว่าเขา
ขอยืนยันเลยว่าเขาไม่ได้ทำของอะไรใส่เลยนะเดี๋ยวจะไป
แจ้งความกลับด้วยข้อหามินประมาท โดยบอกว่าตัวของนางอ
เนี่ยโดนทำของใส่ตั้งแต่ตัวเขายังเด็กด้วยซ้ำประมาณ
ปีได้แล้ว แต่ก็ยอมรับว่าตัวของนางอมีปัญหากับเขา
ยังเป็นคดีความในชั้นศาลกันอยู่เลย
เพื่ออะไร เพราะในเมื่อ
เขายังทำผมขนาดนี้ผมไม่จำเป็นต้องทำอะไรเขาเลยเขาร้อน
ลนเขาไปเอง ผมจะไปจ้างเขาทำไม เพราะตำหนักปู่เขาช่วย
เหลือคน แต่ของอันนี้ผมบอกเลยมาจากอุดรธานี
ซึ่งจากหน้านี้เขาโดนน้ำมันพายมา มาตั้งนานแล้ว
โดนมาตั้งนานตั้งแต่ผมเป็นเด็ก แต่ผมเนี่ยพยายามช่วยเขา
ตราบใดที่ผมยังอยู่ ผมช่วยเขาได้
แค่ผมยกมือไหว้หรืออะไรเพราะพระภูมิเจ้าที่ไม่ช่วยเขา
อะไรผ่านมาเข้าไปหาตรงเขาหมด อ้าวเอาเป็นว่าเราฟังทั้งสองฝั่งแล้วนะ
ค่ะแต่เอาเป็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่ออเนี่ย
ลูกชายก็ส่งคลิปไปให้หมอปลาอยากให้หมอปลามาช่วยหน่อย
บอกเคยไปอยู่บ้านหมอปลามาแล้วนะหมอปลาบอกจำไม่ได้นะ
จำไม่ได้ว่าผู้หญิงคนนี้เคยมาให้รักษามาอยู่ที่บ้านหรือเปล่า
เพราะแต่ละวันเนี่ยมีคนมาโอ้โหมาหาเยอะมาก
แล้วมาอยู่ที่บ้านเยอะมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหา
นะที่นครปฐมนะหมอปลาจะไปพิสูจน์ความจริงให้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จากที่คุณป้าเนี่ยลงไปในโอ่งเนี่ยแล้วเชื่อว่าตัวเองโดนศัยศาสตร์
แต่ป้าบอกว่าเคยมาหาหมอปลาเนี่ย ถ้ามาหาหมอปลาเนี่ย
หมอปลาจะไม่เชื่อเรื่องศัยศาสตร์เด็ดขาด นะฮะ
แต่ถามว่าจำได้ไหมผมจำไม่ได้ แต่พรุ่งเนี้ยประมาณสี่โมงเย็นเนี่ย
เวลาเผาผีเนี่ยผมจะเดินทางไปพิสูจน์
ว่าแท้ที่จริงมันเป็นศัยศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์
หรือมันคือเรื่องส่วนตัวและเกิดความเครียด นะฮะ
แต่เบื้องต้นจำไม่ได้ครับว่าเคยมาหาผม
เพราะคนมาหาผมเยอะนะฮะ อ้าวเดี๋ยวรอพิสูจน์พรุ่งนี้กันแล้วกัน ค่ะ